เมื่อวานรองโจ๊กก็เคลียร์เรื่องนี้ไปช่วงบ่าย
ตอนค่ำคุณผู้ชมประมาณสองทุ่ม

กับสองสาวมาพร้อมกับนายจ้าง

นี่ไม่ต้องทำท่าให้ดูเลยไปดูเขาเองแล้วกันนะฮะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะ
เขาเรียกว่าเวียงพวงมาลัยใส่นักท่องเที่ยว
แล้วก็ฝืนยิ้มคือจะยิ้มเฉพาะกล้องแชะเท่านั้นนะคุณผู้ชม
คลิปนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเห็นแบบนี้
เขาพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะแล้วไปทำเป็นคลิปล้อเลียนเพียบเลย
แล้วก็ตัวนักท่องเที่ยวที่ถูกคล้องพวงมาลัยเองบางคนดูสิ

นี่ลือของให้อัวเต็งใจหรือเปล่า
นี่แหละเป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาไปทำล้อเอาอะไรมาบ้างล่ะ
อันนี้ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มาทำทีเป็นว่าจะยิ้มเมื่อมีเงินมายื่นให้แบบนี้
ถึงจะยิ้มแบบยิ้มกว้างอะนะคะ
เป็นคลิปดังนะครับแต่อย่างที่บอกว่าดังในทางไม่ดีนะครับ
ในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการให้บริการและการต้อนรับของคนไทยนะฮะ
ดังนั้นเมื่อคืนค่ะบริษัททวีสิตเอ็กซ์เพรส
รับเหมาทำหน้าที่บริการคล้องพวงมาลัยแล้วก็ถ่ายภาพเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว
ก็พาสองสาวที่อยู่ในคลิปคนหนึ่งคือคนสบายเหลือง
อีกคนนึงคือคนที่ถ่ายภาพเรียกว่านางสาวเอแล้วก็นางสาวบีละกัน

ใช่ค่ะมาเข้าพบพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
เพื่อที่จะขอโทษรวมถึงชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องเอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าไม่รู้เลยนะว่าคลิปนั้นถูกบันทึกเอาไว้ในวันไหนเวลาไหน
เพราะว่าทำหน้าที่แบบนี้เป็นประจำทุกวันเลย
ก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมีสีหน้าสีตาท่าทางแบบในคลิป
บอกว่าช่วงนั้นหนูอาจจะร้อนแล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลีย
ก็เลยแสดงอาการไม่เหมาะสมออกไป
ส่วนอีกคนนึงค่ะน้องบีก็พูดถึงเรื่องของการโพสต์ข้อความ
ตอบโต้คนในโลกโซเชียลเหมือนกัน

บอกว่าเข้าใจฉันบ้างสิฉันก็เหนื่อยฉันก็ร้อนนะ
แล้วไม่รู้เหรอนักท่องเที่ยวเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ฮะ
ลองมาเป็นฉันดูบ้างสิแล้วจะ รู้ว่าเป็นยังไงใช่ครับ
พยายามจะโพสต์ชี้แจงด้วย
แต่ว่าด้วยถ้อยคำที่อาจจะไม่เหมาะสมและคนในโลกโซเชียล
โอ้โหยิ่งไปรุมด่าเธอเละเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็ขึ้นมึงขึ้นกูนะคะในเฟซบุ๊ก
ซึ่งน้องบีก็บอกว่าไม่พอใจที่มีคนมาด่า

ทีนี้ก็เลยมีอารมณ์ไงโกรธก็เลยตอบกลับไป
อาจจะไม่ได้คิดอาจจะไม่ได้ไตรตรองนะคะ
ซึ่งน้องทั้งสองขออภัยต่อการกระทำ
ไม่อยากให้เกิดผลกระทบต่อสังคมไทย

ก็ถามน้องเหมือนกันนะว่าเขาทำงาน
ทำเหนื่อยมากทำขนาดไหน

ซึ่งตอนนี้นายจ้างพักงานทั้งคู่ไว้แล้วชั่วคราวนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษก็มีการตักเตือน

รวมถึงท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์เนี่ยก็

น้องทั้งคู่ยังเป็นเยาวชนยังเด็กอยู่
เพราะวันหนึ่งน้องต้องทำงานต้อนรับนักท่องเที่ยว

แล้วก็ได้ค่าแรงวันหนึ่งสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท

แล้วก็ให้บริษัทเอารูปมาขายให้กับนักท่องเที่ยว

ให้บริษัทจัดกะเปลี่ยนผลัดการทำงาน
อันนี้รองโจ๊กบอกนะคะพนักงานก็จะได้พักผ่อน

แล้วเมื่อวานทางเจ้าของบริษัทเอง
เจ้าของเขาคือคุณทวีศักดิ์โชคเสริมวงนะฮะ
ก็พูดบอกว่าในนามของบริษัท

บริษัทจะจำไว้เป็นบทเรียนและนำไปปรับปรุงแก้ไข
น้องพนักงานสองรายพนักงานบริษัทได้ตักเตือน

โดยน้องเป็นพนักงานชั่วคราวและยังเป็นเยาวชน

ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์ทางบริษัทเหมือนกัน

แล้วคุณผู้ชมความคิดเห็นเป็นอย่างไร
นี่ส่งมาเหมือนกันคุณสิริปภาบอกว่า
ทำงานบริการมันเหนื่อยแต่ต้องใจรัก

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อยนี่

ก็หางานใหม่ทุกงานเนี่ย
เหนื่อยหมดพูดถูกจริง คือเมื่อวานนี้เนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐก็ไปรอนะที่สนามบินดอนเมืองไง
แต่ก็ไม่เจอน้องคือไม่เจอการที่จะคล้องพวงมาลัย
แล้วก็ถ่ายรูปเลยแล้วก็ไปถามคนที่อยู่ใกล้แถวนั้น

แล้วเหมือนกับว่าน้องคนอื่นได้รับผลกระทบไปด้วยนะ
โดนสั่งพักงานก็ขาดรายได้กันไปด้วย
ผมก็เห็นมีลักษณะของการคล้องพวงมาลัยนักท่องเที่ยวแบบนี้

ผมไปดูตามท่าเรือที่นักท่องเที่ยวเขาจะลงเรือ
ใส่ชุดไทยสวยเลยแต่ว่าเขายิ้มหวานมาก
บางทีติดเข็มกลัดดอกกล้วยไม้อะไรแบบนี้
และกว่าจะติดให้นักท่องเที่ยวแต่ละคน

และดังนั้นก็เห็นรอยยิ้มเห็นความพิธีพิถันของเขา

ที่เล่าเรื่องราวในมุมของแดนมังกร

ทีนี้เพจนี้มีทั้งภาษาทั้งวัฒนธรรมจีนใช่ไหม

นำเสนอข่าวนี้เยอะมากคุณผู้ชม

เขาให้ชื่อไว้เลยนะดราม่าสาวไทยฝืนยิ้ม
ใช่แค่คลิปข่าวคลิปเดียวนะ
มีคนดูมากกว่า ห้า ล้านครั้ง
แล้วก็เขียนว่าจะมีถ่ายรูปแบบนี้ไปทำไม
ทำเพื่อหาเงินทั้งนั้นอะไรนะถ่ายรูปแบบนี้
เก็บเงินนักท่องเที่ยวที่มาการทัวร์อะไรนะ
คนละยี่สิบหยวนประมาณหนึ่งร้อยบาท
ขอแนะนำว่าถ้าไปไทยอย่าไปกับทัวร์โอ้โห
นี่แหละทีนี้ความคิดเห็นของชาวจีนเอง
เขาก็แสดงความคิดเห็นแบบหลากหลายเลย
ทั้งที่ไม่พอใจและก็ทั้งที่เห็นใจ

คือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่พอใจกับงานที่ทำ

คนจีนเองที่ทำงานบริการก็เป็นแบบนี้

ถ้าสมมุติเกิดจะไล่ให้เขาไปทำงานใหม่
ต้องหางานให้เขาทำด้วยสิ
ครับแต่เมื่อกี้เห็นมีโพสต์คลิปที่
สาวไทยที่คล้องพวงมาลัยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะ

เป็นการโพสต์คลิปพนักงานหญิงไทย
คล้องพวงมาลัยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
ใช่คือเขาบอกไงว่าไม่ใช่คนไทยทุกคน
ที่จะหน้าบึ้งจะฝืนยิ้มแบบนั้น

เราจะถ่ายกับสาวเหล่านี้ไปทำไมล่ะ

คือบางคนเขาถ่ายเพราะว่าเห็นใส่ชุดไทย
แล้วทางบริษัทเขาก็จะเอารูปที่ถ่ายนี้ไปปริ้นต์ออกมา

เขาก็ขาย ขายให้นักท่องเที่ยว

คือบางคนจะเอาหรือว่าไม่เอาก็ได้

เขาก็จะเอาอย่างนี้ นี่แต่คลิปนี้เขาก็มีการเผยแพร่เหมือนกันบอก
นี่ยิ้มพูดคุยต้อนรับอย่างดีก็มี
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะเลย
เรื่องของนี่แหละครับการให้บริการที่ดีนะครับ